รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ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

เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงของความอัศจรรย์นะครับ
ชั่วโมงกับความเชื่อในรายการมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร

ยุคที่เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างสามารถจบที่ออนไลน์
ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนอากาศเงินอยู่บนอากาศแล้วแต่ใครคว้าได้คว้าเอา
แต่ต่อให้ สี่จุดศูนย์ ห้าจุดศูนย์ การมูเตรูการดูดวงเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ฮวงจุ้ยก็ยังอยู่อยู่

วันหนึ่งเนี่ยชีวิตเปลี่ยนมีทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างภายในหนึ่งปี
ซึ่งเขาเชื่อว่าที่เขารวยสุดเนี่ยนะพี่หนุ่ม
ขยันมานะดวงดีดวงเฮง
การมูเตลู พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เลขนำโชคสร้างบ้านห่วงจ้งห่วงจุ้ย

เหรอสติมาปัญญาเกิดแต่อย่างพวกเราสติเตลิศก็หมดตัว
นี่ไงเอาละครับจะเตลิดหรือไม่รู้ไม่รู้นะฮะ
เดี๋ยววันนี้นะครับไปคุยกับทางคุณก๊อฟอัครนันท์
บอสตัวพ่อของเอกทีนครับ

ก่อนอื่นบอกเลยว่าเราอาจจะชินภาพในโลกโซเชียล
ขายของขายผลิตภัณฑ์นู่นนี่นั่น
เป็นคนลิเริ่มให้ดาราเนี่ยขายผลิตภัณฑ์

เขาบอกว่าคุณเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าวันนี้

ทำให้คุณเนี่ยมีวันนี้คือส่วนหนึ่ง

การมูการเสริมดวงการอะไรทั้งหมดมันเริ่มจากอะไรกัน
เนื่องจากตอนเด็กๆอะครับพี่ผมไปอยู่ที่อเมริกานะครับ
ไปล้างจานไปอะไรอย่างนี้ครับ
แน่นอน พอกลับมาเนี่ยมันไม่มีความเชื่อเรื่องศัยศาสตร์อยู่แล้ว

รู้สึกว่าคุณเรียนเก่งถึงขนาดสอบชิงทุนไปได้ด้วย
ใช่เป็นการเขียนเอเซ นะครับ

ตอนนั้นเศรษฐกิจไม่ดีแล้ว แม่เราเป็นหนี้เยอะมาก
ทำยังไงดีที่จะแบบให้มีเงินส่งกลับมาบ้านอย่างนี้ครับ
ก็เลยแพลนว่าโอเค

เราก็เลยตัดสินใจว่า ไปทำงานที่อเมริกาอย่างนี้ครับ
คนไทยส่วนใหญ่ไปทำเสิร์ฟอาหารไทย
ไปล้างจานแล้วก็จะมีเงินประมาณนี้ครับ
คือไป ง่ายๆคุณไปทำทุกอย่างถูกไหมฮะ ตอนเด็กๆเนาะ ใช่

จนแปดปีปุ๊บไปได้ประสบการณ์จากอเมริกาปุ๊บกลับมาใช้ชีวิตเมืองไทยเริ่มมีเงินหรือยัง

โอเคแต่ทีนี้คุณดูเหมือนก็สุขสบายแล้ว
แต่ทำไมในข้อมูลบอกว่าคุณเองเกือบจะฆ่าตัวตายเพราะความรัก
มันเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าคนทุกคนเวลาที่มันมีปัญหานะมัน
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วกับชีวิตอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เลยเอออยากจะกระโดดตึกฆ่าตัวตาย
ซึ่งวันที่เราอยู่ข้างบนเราลงมาเราเจอพ่อกับแม่ลอยขึ้นมา

หลังจากนั้นผมก็เลยกลับมาแล้วก็โฟกัสที่งาน

จากที่เรากำลังดับชีวิตลง
คุณก็เลยคิดว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนเลยล่ะ

แล้วทำให้คุณเริ่มจากรู้จักคำว่ามูเตรูมากขึ้น

อะไรคือการรู้จักคำว่ามูเตรู

ทุกคนทำไมชอบบอกว่า ยี่สิบห้า แล้วจะชีวิตจะไม่ดีเป็นจะเพ

คือไม่อยากให้สถานการณ์ของตัวเองไม่ดีเลยบวชก่อนครับ

หลังจากที่ผมบวชชีวิตผมดีมาก

ซึ่งคนอื่นบอกว่าเบนเจอร์เพศเนี่ยจะไม่ดี

ผมแตะได้เงินล้านแรกในชีวิต

มันได้ผลเนอะ นะครับ

เริ่มจะเข้ามาสู่สายมูเรื่อยๆเรื่อย

ไอ้เบญจเพสเนี่ยถ้าสมมติเราจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในชีวิตครับ

แล้วมันก็เป็นการจุดเปลี่ยนในการมูของคุณเหมือนกัน ใช่

ทุกครั้งก่อนบวชหนึ่งคืน
จะมีสิ่งบางสิ่งที่ทำให้ผมไม่กล้าบวช

ก่อนนอนไงครับมันจะมีเสียงคนเสียง

ส่วนใหญ่จะนอนที่กุฏิ

แต่วันที่งานบวชให้ผมนอนที่บ้าน
เราขอเริ่มการบวชครั้งแรกก่อนดีกว่า
ครั้งแรกเนี่ยผมบวชไม่ได้ครับเหมือน
พยายามมีคนพยายามผมให้ผมบวช

มีเสียงมากระซิบ

กระซิบแบบคือเป็นเสียงคนคุยกัน

กลัว บ่อยมากจน บอกแม่ผมครับว่าผีอำ

เนื่องจากมันบ่อยมากจริงๆในช่วงที่ก่อนบวชแม่ผม
แม่ผมให้ผมพูดว่าถ้าผีอำเนี่ย
ให้บอกว่า กูไม่กลัวมึง

ไม่กลัวมึง พูดครับ แล้วพูดไหม แล้วเขาไปไหม
ผมได้ยินเสียงกลับมาว่ามึงอะกลัวกู
หมายถึงแม่เนี่ยสอนว่าถ้าสมมุติโดนผีอำ
ให้พูดคำว่ากูไม่กลัวมึง
แต่ปรากฏผีมันย้อนกลับมาว่ามึงอะกลัวกูผีมันก็
ประสาทเหมือนกันนะ ซึ่งตอนนั้นคือตอนนี้พี่รู้ไหมครับ
ผมวิ่งออกจากบ้านเลยร้องไห้

ใช่กลัวมากเพราะว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้
ได้ยินเสียงชัดมากเลยพี่แล้วก็ จำได้เลยโทรเรียกแม่เลย
แม่ อย่างนี้แล้วก็ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้

สุดท้ายแม่บอกว่าแม่ก็พาไปหาพระวันนั้นเลยครับ

พระท่านบอกว่าเป็นอ่า เป็นอะไร เป็นบรรพบุรุษ
เขาบอกว่าคือเหมือนเขาคือเขามาเตือนบางอย่างครับพี่
เขามาคือมาเตือนอย่างเช่นเราจะบวชเนี่ยเรามาเตือน
คือผมไม่รู้ว่าเขามาเตือนอะไรโดนหนักมากครับพี่
ซึ่งปกติไม่โดน ปกตินึกว่าทับเส้นหรือเปล่า

ปกติเหนื่อยเราก็จะรู้ว่า
ถ้าเหนื่อยมันจะพักผ่อนน้อยอะไรอย่างนี้
ผมก็เลยไม่ค่อยเชื่อแต่มันทุกวัน

ก่อนจะบวชผมก็กินเที่ยวปกติพี่
สองคืนสุดท้ายที่ผมเริ่มรู้สึก
มีคนมากระตุกผ้าห่ม

ใช่ผมเอาผ้าคุมโปรงพี่รู้ไหมคืออะไร
มันมีมืออะครับผลักอย่างเงี้ยในภาพผมแบบ
หมายถึงเหมือนในหนังที่แบบว่าเราผ้าคุมโปรงอยู่
แล้วมีมือมาอย่างนี้เลยอยู่ตรงหน้าคุณอย่างนี้
โทรบอกมะตูมเลยมึงมานอนเป็นเพื่อนกูเลย

มันมีเงาคนซึ่งตอนนั้นไม่มีใครอยู่บ้าน
เงาคนมาแล้วหยุด ประตู กับเป็นกระจกที่มันเป็นกระจกหุ่นนะครับ

แต่อยู่กันสองคน

ใคร นะครับ

ซึ่งผมก็ย้อนกลับไปดูบ้านไม่มีใครอยู่ข้างล่าง

ยังไงพี่ก๊อฟก็ต้องบวชนะรอบนี้อะไรอย่างนี้

ผมเชื่อว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะครับ เจ้ากรรมนายเวรที่ตาม
เชื่อเรื่องนี้นะครับ แล้วตอนที่ระหว่างที่คุณบวช

ทุกครั้งที่ก่อนบวชผมรู้สึกว่า

คือเนื่องจากผมไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริงพี่

ป้องกันไม่ให้ผมไปไหน
เข้ามาในทุกรูปแบบ
แล้วคืนที่ผมไปบวช

วันที่คุณไปบวชฟ้าผ่าลงไปกลางวัด
พี่ผมอยากไม่บวชเลยอะ

แต่ในระหว่างบวชคุณมักจะเจอความฝันอะไร
ใช่แล้วแต่ส่วนใหญ่ฝันจะดีนะครับพี่

ในความฝันจะเป็นแสงทองทอง เป็นควันทอง

ขอย้อนกลับไปนิดนึง คุณเชื่อเรื่องราวของลายเซ็นบ้างไหม
ตอนแรกไม่เชื่อครับ ตอนแรกไม่เชื่อเลย
แต่เห็นหลังบอกคุณเปลี่ยนลายเซ็นเลย

คือตอนแรกผมบอกว่าเนื่องจากนามสกุลผมเป็นนามสกุลที่พ่อ

เขาบอกว่า ตัวเลขรวมกันไม่ดี ถึงต้องเปลี่ยนขนาดนี้
ผมบอกผมเปลี่ยนไม่ได้ครับเพราะว่าแนะนำสกุลพ่อ

คนให้มาแล้วผมเป็นหลานลูกคนเล็กเปลี่ยนยิ่งยากมากพี่

ใช่ แล้วเขาก็ พ่อทะเลาะอะพี่ไม่ยอมให้เปลี่ยน
ไม่ยอมให้เปลี่ยนนามสกุล ชื่อยอมไหม ไม่ยอม ชื่อยอมตอนแรก แต่ก็ไม่ยังไงก็แล้วแต่นามสกุลต้องเก็บเอาไว้ คือผม

อาจารย์เปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนลายมือให้นู่นนี่นั่น อาจารย์ที่เปลี่ยนชื่อ
ผมเนี่ยบอกว่าศาสตร์เดียวที่มีบนโลกใบนี้คือศาสตร์ตัวเลขนะ
พยัญชนะเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับบนโลกใบนี้

แต่ตัวเลขมันเหมือนกันใช้เหมือนกันทั่วโลก
ดังนั้นเนี่ย ตัวเลขเลยมีความสำคัญมาก
คือเขาต้องเอานามสกุลกับชื่อจริงของคุณเนี่ยมารวมกันเพื่อ

ทั้งนามสกุลทั้งชื่อนะรวมสี่สิบกว่า

หลังจากเปลี่ยนชื่อ ผมก็ต้องมานั่งสวดชื่อตัวเองก่อนทุกวัน

เขาบอกว่าพอคุณเปลี่ยนชื่อแล้วคุณต้องทำบุญ
พูดชื่อตัวเองบ่อยๆคัดลายมือคัดนามสกุล
พี่ผมเนี่ยเป็นคนขี้เกียจมาก
แต่บรรจงขัดทุกวัน
เงินหลักแสนสามเดือนแรกที่เปลี่ยนชื่อมาเหลือเท่าไหร่

แล้วมันดียังไงอะเปลี่ยนชื่อไปเปลี่ยนชื่อมา
ตอนแรกก็คิดว่าไม่น่าเปลี่ยนชื่อเลย

จน พอเข้าพีเรียสที่อาจารย์บอก

ปรากฏว่าจากสามหมื่นมีเงิน

ทำไมคุณถึงเชื่อเรื่องตัวเลขเลขแปด
เลขแปดสำหรับคนจีนคือ

ทีนี้ต้องแบบสุดแน่เลย

ที่คุณไปสั่งปั้นขึ้นมาเอง

ตัวแทนผมเมื่อบูชาเหมือนกัน

มันก็เลยส่งผลให้สินค้ามันปัง
ทะเบียนรถตัวเลขบัตรเบอร์โทรศัพท์
ตัวเลขต่างทะเบียนบ้านเลขที่บ้าน

เลขหนึ่งคือเลขประจำตัว จดเลยนะ

เลขคู่มิตรคือเลขห้าพระฤหัสบดี